ดู เรื่องราวของโรงพยาบาลสนามหน่อย เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูโรงพยาบาลสนามที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิถาม ว่าอ้าวที่นี่มันมีอะไรมัน แตกต่างจากที่อื่นยังไง ครับ ครับอ่าฮะ
จะบอกคุณผู้ชมว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เนี่ยที่มันกลายมาเป็นประเด็นดราม่าเห็นไหมคะ ครับ
เป็นการเปิดโรงพยาบาลสนามนี่มีประธานนะคุณอยู่บนโพเดียมมีบุคลากรทางการแพทย์มาร่วมงานแล้วเดี๋ยวดูจุดไฮไลท์เดี๋ยวขอดูภาพ
มีพิธีมีขั้นตอนมีโพเดียมแล้วไฮไลท์ของคุณคือ
คือที่ตัดอันนี้พระมาเจิมก่อนพระมาเจิมที่ตัดริบบิ้นมีซุ้มของการตัดริบบิ้นค่ะคุณผู้ชม
ไหนฮะจุดไฮไลท์มีไหมฮะจุดที่เป็นตัดริบบิ้นเนี่ยคุณ

ค่ะ ทีเนี้ยพอภาพเหล่านี้ค่ะ มันถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียคือคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่า
สถานการณ์โควิดแบบนี้คนจะเป็นจะตายแบบนี้ เออ นี่ฮะ จุดไฮไลท์เนี่ย
ใช่ค่ะยังมีอารมณ์มายิ้มแย้มแจ่มใสยืนปรบมือตัดริบบิ้นกันอยู่อีกหรือ
คือหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์ไปบอกว่าโอ้งานเฉลิมฉลองเท่านั้นแหละที่เขามีการตัดลิฟต์บิ้น

แต่นี่เป็นการเปิดโรงพยาบาลสนามจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ
หรือว่าจะสื่อความหมายว่าอยากเปิดสถานที่แห่งนี้เพื่อจะให้คนเข้ามาเยอะ
มันก็เหมือนมีคนไข้เยอะสิใครอยากจะให้มีคนไข้โควิดเยอะ
ใช่แล้วจุดตรงนี้นะคุณเขาใช้หอประชุมที่ว่าการอำเภอทำเป็นโรงพยาบาลสนาม
มีเตียงผู้ป่วยประมาณห้าสิบถึงร้อยเตียงไง

เรื่องนี้จริงมันก็ต้องฟังนะเพราะว่าเสียงก็แตกเหมือนกัน
คือมีสองมุมอย่างที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
พระมหาภัยวันวัดสร้อยทองเนี่ยนะคะก็มีการเอารูปออกมาโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามนั่นแหละ

แล้วพระมหาภัยวันก็ระบุข้อความด้วยนะ
บอกว่าอัตมาว่ามันไม่คืนนะ
ก็คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วล่ะที่ทำแบบนี้
คนจะเป็นจะตายยังมีอารมณ์มายืนตบมือ
ตัดริบบิ้นกันอยู่ ทีนี้ ครับ โอ้โห
มหาภัยวันนี้ก็กระแทกไปแรงเหมือนกันนะ
ถูกค่ะทีนี้มีคนส่งภาพไปให้พระมหาภัยวันท่านเยอะด้วยเหมือนกันนะ

แล้วพระมหาภัยวันก็เนี่ยแนบรูปภาพพวกนี้แล้วก็ถามว่า
เหล่านี้เป็นขวัญกำลังใจของใคร
คุณมองเห็นความรู้สึกของคนที่เขาติดเชื้อหรือเปล่า
มันกลายมาเป็นประเด็นจริงคุณผู้ชม

ไปดูที่โรงพยาบาลสนามหนองบัวแดงเนี่ย

รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เขาร่วมกันจัดตั้งเนี่ย

เขาน้อยเนื้อต่ำใจเพราะอะไรรู้ไหม
โรงพยาบาลสนามแห่งนี้เขาใช้เวลาเนี่ยห้าวันในการสร้างโรงพยาบาลสนาม
และเป็นความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน

ใช่ค่ะ ซึ่งพอมาเจอนักเลงคีย์บอร์ดต่อว่าแบบนี้
มันก็เสียขวัญและกำลังใจคุณ
อย่างในอำเภอหนองบัวแดงเนี่ยนะคะ
นายสาคอนเถินมงคลที่เป็นประธานเปิดงานวันนั้นเนี่ย

ชาวบ้านเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันทำโรงพยาบาลสนามนี้
ไม่ใช้งบของราชการแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชมฟังตรงนี้ค่ะ
และพิธีต่างจัดขึ้นมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน

ไม่ได้คิดเลยเรื่องของการสร้างภาพอยากจะขอความเป็นธรรม
นี่ตอนที่เราไปถามในอำเภอเดี๋ยวให้ฟังเสียงในอำเภอเดี๋ยวมาเล่าต่อค่ะ ครับ ท่านที่คอมเมนต์
พูดมาในทางที่ บั่นทอนกำลังใจกันเนี่ยท่านต้องกลับไปทบทวนใหม่แล้ว ท่านต้องทบทวนใหม่ว่าการที่ท่านพูดเนี่ยมันทำให้คนที่เขาทำงานก็เสียกำลังใจ
ความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยเขาเสียกำลังใจ ผม
ถามหน่อยว่า ถ้าไม่ทำวิธีนี้ ไม่มีการเปิดโรงพยาบาล
มันมีวิธีการอื่นอีกไหมท่านให้คำแนะนำมาหน่อย

นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ฟังในอำเภอพูดไปแล้ว
เท่านั้นไม่พอนะในโลกโซเชียลที่คนเขาแบบนักเลงคีย์บอร์ดว่ากันเนี่ย
ทางคนในพื้นที่เขาก็มาคอมเมนต์นะ
บอกว่าหนูเป็นคนนึงที่อยู่ในพื้นที่

เพราะว่าโรงพยาบาลสนามนี้มันเกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจ
ของชาวบ้านของคนในพื้นที่เขาช่วยกันสร้างเสร็จในไม่กี่วัน
สิ่งที่เห็นในภาพเนี่ยมันแค่ช่วงเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเอง

อยากให้มองเรื่องดีของเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์มากกว่า
แล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับ
ก็คือผู้ใหญ่บ้านตรงนี้นะฮะของตำบลหนองบัวแดงเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้ทั้งลูกบ้านเองและตัวผู้ใหญ่เองก็รู้สึกไม่สบายใจนะ
มีการโพสต์โจมตีกันแบบนี้ไม่ให้เกียรติชาวบ้านเลย
เพราะชาวบ้านมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่ร่วมกันก่อสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลยด้วยนะ
ทุกคนทำด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็กิจกรรมที่ชาวบ้านทำร่วมกัน
เกิดจากการหล่อหลอมรวมน้ำใจซึ่งกันและกัน ใช่
ทีนี้อีกคนนึงที่ออกมาแสงความคิดเห็น
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะ คือนายแพทย์พุทธาสมัชชัย
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงก็บอกนะ
บอกว่าโอ้โหพอเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ารู้สึกเสียใจนะ
แต่ว่าทางผอโรงพยาบาลไม่ท้อนะ
การช่วยเหลือผู้ป่วยถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องนำมาคิดเป็นเรื่องแรก
ส่วนเรื่องการวิภาควิจารณ์การทำงานเนี่ยมันเป็นกระจกสะท้อน
และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำพิธีทั้งให้พระท่านมาเจิม
พิธีทั้งตัดริบบิ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบด้านจิตใจให้คุณ

เป็นด้านจิตใจที่จะต้องให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และบุคลากร
เป็นขวัญกำลังใจให้คนที่กำลังจะทำงานในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
ให้รู้สึกมันมีความเป็นแบบเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยนะ

คือเขาชี้แจงไว้แบบนี้นะเป็นเหตุผลของคนในพื้นที่เขานะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผอโรงพยาบาลก็บอกนะ
ว่าจริงพิธีเปิดที่ทำทำแบบง่าย
แล้วก็บอกว่าจริงอยากให้คนที่วิพากษ์วิจารณ์รวมถึงพระมหาภัยวัน

จะได้รู้ว่ามันมีปัญหาให้แก้ไขมากกว่าที่เห็นอีกนะคะ

ถ้าเราไม่พูดดราม่านะเราพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
ตอนนี้รองรับผู้ป่วยมาหรือยัง
คือตอนนี้นะครับก็พบว่ามีผู้ที่เดินทางเข้ามากักตัว
ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้แล้วนะคุณนะ
ก็ทั้งหมดสามสิบห้าคนคือตอนที่เราสัมภาษณ์อยู่นะก็มีคนมากักตัวเพิ่มอีกห้าคน
รวมทั้งหมดเนี่ยคือสามสิบห้าคน นะครับ ใช่ ค่ะแต่ว่าสามารถรองรับได้นะคะ
คือเก้าสิบคนอย่างที่บอกว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รับผู้ป่วยใหม่เข้ามา
แล้วก็ให้คำแนะนำว่าอาจจะปูที่นอนยังไงจะกางมุ้งยังไง
เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแล้วก็เราสะท้อนให้คุณผู้ชมเห็นมุมมองทั้งสองด้านเลย
มุมมองของคนทำงานมุมมองของคนที่วิพากษ์วิจารณ์
ก็เอาเป็นว่าทางพื้นที่เขาอยากให้จบเรื่องนี้นะฮะ
ราม่าในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เขาก็จะมองหน้าต่อ
เหมือนว่ามองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าว่าจะต้องดูแลผู้ป่วย
ที่ติดโควิดมาแล้วก็เอามาพักรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับ